นี้หน่อยที่นครพนมดุเหลือเกิน ยิงกันตายเมื่อเช้ามืดนะครับ ค่ะ
สี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะฮะคือผู้ที่ถูกยิงเสียชีวิต
เขาเป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบ ไปมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น ค่ะ
นี่ฮะขี่จักรยานยนต์มาหากันเนี่ยฮะแล้วก็ไล่ยิงกันโอ้โหนี่
จังหวะตรงนู้นไปแล้วนะครับไฟแลบไปเลยนะฮะ
ตีสี่ครึ่งวันนี้นะครับ ในบาสคนก่อเหตุซึ่งเป็นคนซ้อนเนี่ย
กระโดดลงจากรถไปยืนดักรอแล้วก็ ยิงใส่ไปเลยฮะ
ไฟแลบเลยเมื่อกี้ค่ะรถล้มอะ ใช่ผู้เสียชีวิตชื่อกอล์ฟนะครับ
ส่วนมือยิงชื่อในบาสอายุยี่สิบสามคนตายชื่อกอล์ฟอายุยี่สิบนะครับ
ขี่จักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุนี่ฮะมีเพื่อนที่ชื่อในบอลนะ
ซ้อนท้ายมาด้วยแล้วในบาสก็ชักปืนออกมาจ่อยิงในกอล์ฟ
รถเสียหลักล้มคว่ำถลายไปกับพื้นเลยเท่านี้ยังไม่หยุดนะฮะ
บาสนี่เดินตามไปยิงกอล์ฟอีกสี่นัดนะฮะรวมเป็นห้านัดด้วยกัน
เสียชีวิตคาที่ แล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุก็พากันขี่จักรยานยนต์หลบหนีไป
นี่คือถนนท่าด่านสุรกากรนะครับหน้าประตูโขง
ในเขตเทศบาลตำบลธาตุพนมจังหวัดนครพนม นี่ตรงนี้นะฮะ
นี่คือภาพช่วงกลางวันนะครับสพธาตุพนมก็มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
มีจักรยานยนต์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้มคว่ำอยู่คันหนึ่ง มีรถของชาวบ้าน
ถูกกระสุนเสียหายไปด้วย ส่วนศพของกอล์ฟนี่
เมื่อสักครู่นี้ก็ถูกผ้าคลุมเอาไว้ นายพลพล นี่หรือว่าพลพลนี่นะฮะ
ชื่อเล่นชื่อกอล์ฟชาวบุรีลำ เสียชีวิตอยู่ที่ริมฟุตบาท
ถูกยิงกระสุนนี้เข้าท้องนะฮะเยื้องชายโครงซ้ายหนึ่งนัดนะครับ
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ในที่เกิดเหตุห้าปลอกนะครับ
ผู้ที่เป็นผู้ซ้อนรถของกอล์ฟมาด้วยกันเมื่อช่วงเช้ามืดชื่อพิทยากลิ่นขจร
ชื่อเล่นชื่อบอลนะฮะ ไม่ได้รับบาดเจ็บนะฮะนี่ครับอายุสามสิบสามปี นะ
คือบอลเนี่ยมีบาดแผลจากการถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะนะครับ
แล้วก็มีรอยถลอกตามร่างกายหลายแห่งถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล นะ
นี่ฮะ ก่อนจะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นเขาบอกว่า
กลุ่มที่ก่อเหตุเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่นะครับที่มารุมทำร้ายเขา
ก่อนที่จะมาถูกไล่ยิงเนี่ยมีเรื่องกันมาก่อน
เราก็เลยไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดนะ
จุดหน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชธาตุพนม
ช่วงค่ำเมื่อคืนนี้นะช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ก่อนจะเกิดเหตุยิงกันตอนเช้ามืดจะเห็นว่าบอลเสื้อเหลือง
คนที่ซ้อนท้ายรถของผู้ตายเนี่ย ตอนนั้นกำลังนั่งรอรับยาอยู่
นี่ตรงนี้นะฮะนี่คือช่วงค่ำเมื่อวานนี้นะ
นี่บอลนะฮะเสื้อเหลืองเนี่ยฮะนั่งรอรับยาอยู่เขานี่
แล้วมีกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกันที่ริมโขงอะ นะ
มาเป็นสิบคนเลยตามมารุมต่อยรุมชกกันแบบชุนละมุนเลย
เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลก็มาห้าม ทั้งสองฝ่ายก็แยกย้ายจากกัน
คือก่อนที่ในบอลจะมาโรงพยาบาลตรงนี้เขาไปมีเรื่องกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่ริมโขง
แล้วเขาบาดเจ็บเขาเลยมาโรงพยาบาลนั่งรอรับยาอยู่
พวกนั้นตามมาเอาเรื่องอีกนี่โรงพยาบาลนะเนี่ยโอ้โห
สุดท้ายเจ้าหน้าที่เข้ามาห้าม แล้วเช้ามืดไปไล่ตามกันอีก
คราวนี้กอล์ฟถูกยิงตาย
ท่านผู้ชมครับคุณแซคนัทวินผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับบอลนะฮะ
บอลบอกว่าเมื่อคืนนี้นะฮะ ไปดื่มกินแถวริมโขง
มีวัยรุ่นจากไหนไม่รู้เจ็ดแปดคนมาหาเรื่องเขาเอาขวดเนี่ยมาตีหัวเขา
แล้วก็พากันขี่รถหนีไปตอนนั้นเขายังงงอยู่เลยว่ากลุ่มไหน
เพราะไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกับใครมาก่อนค่ะนี่นะฮะ
ก็เลยให้เพื่อนเนี่ยขี่รถพาไปแจ้งความที่สพธาตุพนม
แล้วไปทำแผลที่โรงพยาบาล ตอนที่กำลังรอรับยาอะไรอยู่เนี่ยนะฮะ
รอทำแผลอะไรอยู่เนี่ยมีวัยรุ่นกลุ่มเดิมที่ตีกันอะ
เอาขวดมาฟาดหัวเขาขี่รถมาหาถึงในโรงพยาบาล
แล้วก็ใส่เขาเลยตามภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
หลังจากนั้น เขาก็กลับมาแจ้งความเพิ่มอีกรอบนึง นี่นะฮะ
แล้วก็ขี่รถเพื่อจะกลับบ้านเช่าที่อยู่แถวริมโขง
ตอนนั้นเขาบอกเขาไม่รู้หรอกว่ามีคนขี่รถสะกดรอยตามมา
ตอนที่ขี่รถจะถึงบ้านอยู่แล้วนะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อช่วงเช้ามืดนะฮะ
มีวัยรุ่นเนี่ยขี่รถมานะมาดักรอแล้วก็เหมือนกับตะโกนด่าหยาบคาย
เขาก็ไม่ได้ตอบโต้อะไรก็เดินเข้าบ้านตีสามกว่าเขาบอกเขารู้สึกหิว
ออกจากบ้านไปได้แค่สี่ร้อยเมตรกลุ่มวัยรุ่นที่มีเรื่องกันเนี่ยเจอกันอีก เออเจอกันอีกนะ อืม
ก็ขี่รถกันมาแล้วก็เนี่ยสวนกันอีกแล้วเหมือนกับมาดักรออีก
เขาปลุกมาว่าก๊อฟไปหาอะไรกินกันหน่อยหาซื้ออะไรหน่อย

ค่ะ

ตะโกนว่าอะไร มันด่า
เราก็เปิดประตูเข้าบ้านไปเอาตังค์
ก็ตอนแรกก็ยังไม่ออกครับดูก่อนว่า

น้องก็คนตายก็เลยขี่รถออกมา

คนตายได้ไปนั่งกินกับเรา

อืม
ในกลุ่มนั้นก็ไม่เคยมีใครมีเรื่องกับพวกไม่

ทางด้านเพื่อนของคนก่อเหตุเขาเล่าแบบนี้ค่ะว่า
คนที่ใช้ปืนยิงเนี่ยชื่อบาส
ส่วนคนที่ขี่รถให้บาสเนี่ยชื่อหนึ่งอืม

เสร็จแล้วก็ไปต่อที่ริมโขงธาตุพนม
จังหวะนั้นเนี่ยฝั่งของในบอลคนเจ็บเนี่ย

มาหาเรื่องแล้วมาต่อยพวกเขาก่อน

ใช่กลุ่มของเขาก็เลยเอาขวดเข้าไปตีหัวค่ะ

ข่าวเราก็เลยไปคุยกับทางสพธาตุพนมกันหน่อย

เขาบอกว่าคุมตัวแก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุได้แล้วหกคนจากเจ็ดคน

จับใครได้บ้างมีกายค่ะ
กายคือคนใส่เสื้อฮูตมีตัวอักษรสีเหลือง

แล้วก็มีในเฟรนเสื้อสีเขียวมีในหนึ่งเสื้อสีม่วง
ในหนึ่งคือคนขี่รถให้กับบาสมือปืนนะคะ

ซึ่งกลุ่มนี้คือกลุ่มที่เข้าไปชกต่อยที่โรงพยาบาล
แล้วก็ขี่รถไปเจาะยิงกอล์ฟตาย

ถามกลุ่มคนก่อเหตุเอาไหนเล่าสิ

บอลเนี่ยฝั่งคนเจ็บเนี่ยเขาบอกว่า
ฝั่งนายเนี่ยไปตีเขาก่อนจริงหรือเปล่า
พวกนี้มาหาเรื่องแล้วเอาขวดฟาดหัวเขาเลย
ฝั่งกลุ่มคนก่อเหตุบอกว่าไม่จริง
เขานั่งดื่มที่ร้านก็เห็นกลุ่มบอลคนเจ็บนั่งอยู่แล้ว
พอย้ายมานั่งริมโขงกลุ่มบอลนั่นแหละที่มาหาเรื่องต่อยเขาก่อน

ผมขอบอกว่าพวกผมไม่รู้เรื่องว่าบาทเอาปืนไปด้วย

เขามาหาเรื่องก่อนมาหาเรื่องยังไงบ้าง
เขามาตีผิดตัวครับเพราะว่า เขาเดินมาเขาก็ตีเลยครับ
ตีเลยตีเราก่อนเราก็เลยสู้กลับเหรอ ไม่ครับ
ไม่ครับ

ไปนำมาอยู่ที่โรงพยาบาลก่อน

คือไปโรงพยาบาลแล้วก็ถึงไปที่ริมโขงเหรอ ใช่ครับ

ตอนที่เราไปยิงกันอะคือเราไปดักเขาหรือว่าหรือว่าไม่แค่ผ่านไปดูแค่
ว่าจะผ่านไปดูเฉยครับไม่คิดว่ามันจะมีเหตุการณ์ยิงขึ้น
เพราะผมก็ไม่รู้ว่ามันมีปืนไม่รู้ครับ
อ๋อไม่รู้ว่าบาสมีปืนด้วย ใช่ครับ อ๋อกะว่าจะไปตีเฉย ใช่แค่จะไปถามว่าตีตีถูกคนไหมอะไรไหมแบบนี้ครับ อืม นั่นแหละครับ ผ่านหน้าบ้านไปให้ของลับเขาก่อนหรือ
ไม่ครับไม่แค่ขับผ่านไปดูเฉยแล้วเขาก็ขี่ตามมาครับ
ขี่ออกมาก็เลยไม้ก็เลยยิงเลย
ครับก็ไม่ครับไม่แล้วพวกผมก็ไม่รู้อีกว่ามีปืนหรือไม่มีไม่รู้ด้วย
บาสไปหนีไปที่ไหนบาสได้บอกไหมว่า
ไม่ครับไม่ได้เจอกันเลยหลังจากนั้นไม่ได้เจอนะครับ
ถามตำรวจค่ะว่าแล้วยังไงบาสตอนนี้ถึงไหนจับตัวได้หรือยัง
พลตำรวจตรีธนชาติรอดคลองตันผู้บังคับการภูธรจังหวัดนครพนมบอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามตัวบาสนี่คือบาสนะคะ
อยู่ระหว่างตามตัวบาสมาดำเนินคดีค่ะ มีการขอศาลอนุมัติออกหมายจับแล้วโดนไปสี่ข้อหานะคะคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับครับ
อนุญาตแล้วก็ยิงเมืองขออภัยยิงปืนในเมืองหมู่บ้านสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
เพื่อนร่วมแก๊งตอนนี้หกคนที่อยู่ระหว่างสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวต้องดูก่อน
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องในการกระทำผิดตรงไหนก็จะมีการแจ้งข้อหาเพิ่ม
ครับส่วนเรื่องที่ทางในกอล์ฟผู้ตายกับในบอลคนเจ็บ
ทำงานเป็นลูกน้องในทุนเงินกู้นอกระบบ
อันนี้ตำรวจบอกว่าตำรวจก็ไม่ได้ละทิ้งประเด็นนี้นะคะ
ครับสืบสวนขยายผลอยู่เหมือนกันค่ะ

เป็นกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่นมีเรื่องกับแก๊งเงินกู้นอกระบบ
เลยไปยิงเขาตายหรือเปล่า แต่ถ้าฟังจากทั้ง ค่ะ
ฝั่งคนเจ็บคนตายกับฝั่งผู้ก่อเหตุเนี่ย
มีเรื่องกันที่ริมโขง

เหล้า ไม่เกี่ยวกับการกู้เงินอะไรเลย
นี่นะฮะทุกผู้ชมครับศพของกอล์ฟเนี่ย
วันพรุ่งนี้ทางครอบครัวจะรับกลับไป
เพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่บุรีรำนะครับ
วันนี้เราไปที่บ้านเกิดของเขานะฮะอยู่ที่อำเภอแคนดงนะครับ
ที่บ้านก็เตรียมสถานที่รอรับศพกัน

แม่บอกทำใจไม่ได้เอาอยู่ดีทราบข่าวลูกชายถูกยิงตาย
นี่จุดทูบบอกให้ตำรวจเนี่ยติดตามตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
คือได้แต่เพื่อนร่วมแก๊งยังไม่ได้มือยิง

เมื่อสองปีก่อนเนี่ยตามพ่อไปทำงานรับเหมาก่อสร้างที่นครพนม
โดยพ่อเพิ่งกลับมาที่บ้านเมื่อสองเดือนก่อนมาทำนา
แล้วยังให้กอล์ฟทำงานอยู่ที่นครพนม
ไม่กี่วันก่อนหน้านี้กอล์ฟโทรมาหาแม่
ก็โทรมาถามเรื่องความเป็นอยู่ต่าง
ซึ่งแม่บอกว่าลูกชายไม่ได้เป็นแก๊งเงินกู้นอกระบบนะ
ไม่ได้เป็นคนเก็บเงินกู้อะไรตามที่เป็นข่าวออกมานะ
เป็นเด็กดีทำไมถึงมาเป็นอย่างนี้

สักที จะฝากไปถึงผู้ที่ก่อเหตุไหม ฝากไปถึงพวกที่ก่อเหตุน่ะ
จับมันมาให้ได้นะใครก็ได้แชร์ไปจับมาให้ได้
มันทำยังไงให้มันรับผลกรรมอย่างนั้นเลยให้มันตายแบบนั้นเลย
เสียใจมากเลยเด็กเขาไม่รู้อีโหน่อีเหน่พ่อแม่ที่พ่อแม่ที่ลูกเป็นไปฆ่าคนอะ
ดูไว้มากนะคะถ้าเกิดลูกท่านเป็นอย่างนี้แล้วจะทำยังไง
ถ้ามีคนมายิงแล้วจะเสียใจไหม ฝากถึงพ่อแม่เขาบอกให้เขามามอบตัวซะ
ถ้าเรื่องถึงอายการหรือว่าศาลเนี่ยเขาจะดูที่เจตนาด้วยนะ ค่ะ
มีเรื่องตั้งแต่ค่ำวนกันไปตามไปถึงโรงพยาบาลวนหาจนมาเจอเขาอีกรอบหนึ่งช่วงเช้ามืด

คือมันไม่เลิกไม่ลาเลยประมาณอย่างนั้น